วันก่อนมันมีเหตุการณ์ผู้หญิงท้องคนหนึ่งครับคุณผู้ชม
ถ้าฟังเรื่องราวชีวิตเขาอาจจะเหมือนน่าสงสารนะ
เพราะว่าเรียนไม่จบเพราะมีสามีซะก่อน
แล้วเธอเนี่ยตั้งท้องด้วยแต่สามีทิ้ง

สุดท้ายวางยาเจ้าของร้านทองและลูกเจ้าของร้านทอง
ก่อนจะฉกทองไปสุดท้ายไม่รอด
ตำรวจจับตัวมาได้แล้วก็พามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
ตำรวจนครบานเก้าครับจับกลุ่มนางสาวศิรดาเจนนุวัฒน์

จับได้พร้อมของกลางเป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทรวมสี่เส้น
แล้วก็สร้อยข้อมือทองคำหนักหนึ่งบาทอีกหนึ่งเส้นครับ
หลังจากที่นางสาวศิรดาผู้ต้องหาเนี่ย
เป็นลูกจ้างร้านทองแกรนเยาวราชย่านถนนพระรามสอง
แล้วเธอไปก่อเหตุใช้ยาสลบที่ปกติสัตวแพทย์เนี่ย
ใช้วางยาชาก่อนจะผ่าตัดสัตว์นั่นแหละฮะ

เธอเอามาผสมกับเครื่องดื่มให้กับนายจ้าง
ซึ่งเป็นแม่ลูกเจ้าของร้านทองแกรนเยาวราชเนี่ย
กินเข้าไปจนหมดสติครับ
จากนั้นนางสาวศิรดาขโมยสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทสี่เส้น
แล้วก็สร้อยข้อมือทองคำหนักหนึ่งบาท

แต่สุดท้ายตำรวจไปจับกลุ่มได้ที่ร้านทองอีกร้านหนึ่งใกล้ๆกันเลยครับ
บริเวณปากซอยจรัญสนิทวงศ์สามสิบเจ็ด เขตบางกอกน้อยกทมครับ
และเมื่อวานนี้ก็เป็นภาพที่ตำรวจคุมตัวนางสาวศิรดาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านทองที่เกิดเหตุนั่นเอง
เธอรับสารภาพว่าเธอแต่ก่อนนะเรียนมเอกชนแถวรังสิตครับ
เรียนจนถึงปีสี่แล้วแต่ดันเรียนไม่จบเพราะไปมีสามีซะก่อน
เธอก็เลยเลิกเรียนไปทำงานแทนครับเป็นลูกจ้างร้านขายทองนี่แหละ
ปัจจุบันเธอตั้งท้องด้วยนะ แต่สามีทิ้งไปครับ
เธอก็อะเดือดร้อนเรื่องการเงินแล้วเอายังไงดีจะทำงานอย่างเดียวเงินก็อาจจะไม่พอ
เลยวางแผนลักทรัพย์นายจ้างด้วยการวางยาสลบนี่แหละฮะ
จะเอาทองไปขายหาเงินมาเลี้ยงตัวเองแล้วก็เลี้ยงลูกในท้องด้วย
ด้านเจ้าของร้านทองครับบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
นางสาวศิรดาเอายาสลบมาผสมกับน้ำใบเตยครับ
เพราะรู้ว่าเจ้าของเนี่ยเธอคนนี้เนี่ยชอบกินน้ำใบเตย
ก็เลยผสมเข้าไป อะเจ้าของร้านทองก็กินเข้าไปก็สลบไป
ส่วนลูกชายเนี่ยไม่ได้กินน้ำใบเตยแต่ลูกชายชอบกินเปปซี่
นางสาวศิรดาผู้ต้องหาก็เลยเอายาสลบมาผสมในขวดเป๊ปซี่
ให้ลูกชายดื่มทีแรกลูกชายไม่ดื่มด้วยครับ
แต่นางสาวสุรดาผู้ต้องหาไม่ละความพยายามยังอุตส่าห์เดินไปซื้อเป๊ปซี่ขวดใหม่มาให้อีกนะ
แล้วก็ผสมยาสลบเข้าไปสุดท้ายสองแม่ลูกสลบอยู่ในร้าน
โชคดีจริงวันนั้นสามีของเจ้าของร้านอยู่อีกร้านหนึ่งเห็นว่าเอ๊ะผิดปกตินะ
เลยเดินมาดูช่วยเหลือทั้งคู่ไว้ได้ทันครับส่วนส่วนนางสาวสุรดาก็ไม่รอดนะฮะ
โดนตำรวจจับเรียบร้อยครับ ค่ะ คือพฤติกรรมพฤติการของเธอคนนี้เนี่ยนะ อืม
ไม่มีเหตุให้บรรเทาโทษเลยนะครับ โอ้โห